ข่าวกันต่อนะคะเป็นเรื่องของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดที่จังหวัดตากนะคะ
คือเพื่อนดื่มเหล้ากันอยู่หลังจากนั้นเกิดการยืมโทรศัพท์มือถือกัน

ยื้อแย่งกันนะคะจนถึงขั้นไล่ตามกันไปถึงสวนลำไย
แล้วไปแทงกันตายอยู่ในสวนลำไยแบบนี้นะคะ
และหลังก่อเหตุไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านแต่ถามว่าพ้นไหมไม่พ้นนะคะ
ตำรวจตามไปจับนะคะส่วนที่มาที่ไปคือชาวบ้านเนี่ยเขาไปเห็นศพศพหนึ่ง
นอนอยู่ใต้ต้นลำไยมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
โดยเฉพาะมีของมีคมแทงหลายแผลนะคะ
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อในเปรมทองมีอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
ตำรวจสืบจากศพไปจนพบเบาะแสว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายประพันธ์ขวัญเมื่อ
เป็นเพื่อนสนิทเป็นญาติกันและดื่มเหล้าด้วยกันค่ะ
นายประพันธ์มือมีดรับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเกิดเหตุตัวเขากับผู้ตายนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
พอเมาทะเลาะวิวาดกันโดยเฉพาะเรื่องขอยืมโทรศัพท์มือถือผู้ตายไปใช้
แต่ผู้ตายบอกว่าไม่ให้นะคะเลยเกิดการวางมวยกันก่อน
แล้วก็วิ่งไล่กันจนไปถึงสวนลำไยไปแทงเขาตายในสวนลำไย
หลังจากนั้นหลบหนีไปไปอยู่บ้านตัวเองแหละค่ะ
เก็บตัวเงียบแต่ตำรวจไปควบคุมตัวมาได้ในที่สุดค่ะ